นี่เมื่อวานเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีส้มๆทั้งนั้นเลย
ไร่ส้มผ่านไปเรียบร้อยแล้วมีพักสีส้มอีกค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญก็มีการอ่านคำวินิจฉัย
สุดท้ายเนี่ยออกมาก็คือศาลยกคำร้องแล้วก็ไม่ยุบพรรคอนาคตใหม่นั่นเองนะคะ
แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับข้อบังคับพักทางพักอนาคตใหม่เองบอกว่า
ยินดีที่จะมีการแก้ข้อบังคับพักคือข้อความอะไรที่มันคลุมเคลือเนี่ย
ก็จะจัดการให้เรียบร้อย ศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
เมื่อวานนี้ก็นั่งบันลังวินิจฉัยตอนเที่ยงตรงเลยนะคะ
ก็มีมติเอกฉันว่าการกระทำของพรรคอนาคตใหม่และคณะกรรมการบริหารพรรค
ไม่เป็นการใช้สิทธิ์หรือว่าเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง
แล้วก็เพื่อป้องกันความสับสนที่อาจจะเกิดขึ้น
สมควรที่ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะได้ช่วยกันแก้ไขบทบัญญัติให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ
เมื่อวานใช้เวลาในการอ่านคำวินิจฉัยสั้นๆ ประมาณ สิบสอง นาที ฟังบางช่วงบางตอนค่ะ กรณีจึงไม่ปรากฏข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะฟังได้ว่าการทำของผู้ร้องทั้งสี่เป็นการใช้
สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทีนี้ค่ะ
หลังจากที่อ่านคำวินิจฉัยแล้วเนี่ยนะคะบรรยากาศของพรรคอนาคตใหม่นี้
โอ้โหกองเชียร์เอ่ยแล้วก็กรรมการบริหารพักทุกคนนะคะ
ก็แสดงความดีใจเฮกันใหญ่เลยนะคะ
หลังจากที่สารอ่านคำพิพากษายกคำร้องและประกาศเดินหน้าทำงานการเมือง
ทั้งในแล้วก็นอกสภารวมถึงยืนยันด้วยว่าจะไม่ฟ้องกลับผู้ร้อง
ยินดีแก้ไขข้อบังคับตามคำสั่งของศาลนะคะ ฟังเลขาธิการพรรคพูดหน่อยค่ะ
ผมยืนยันว่า คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ตัวผมเองและพรรคอนาคตใหม่ ไม่ได้มีความคิดล้มล้างการปกครอง
ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
กองทัพที่ถืออาวุธและก่อการรัฐประหารยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญต่างหาก
ที่เป็นคนล้มล้างการปกครอง
ส่วนทางด้านผู้ร้องนะคะก็ คือนาย ณัฐพร โตประยู รก็บอกว่าผมยืนยันว่า ผล
ได้ทำหน้าที่ประชาชนคนไทยในการปกป้องรักษาสถาบันจนสำเร็จ
แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าเนี่ยเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น
เพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งช่องทางที่กรกตจะต้องพิจารณาว่า
บังคับของพักอนาคตใหม่ผิดตามกฎหมายพักการเมืองหรือไม่
ซึ่งก็จะสามารถนำไปสู่การยุบพักได้
แต่คุณผู้ชมเอาจริงคือที่เขาบอกกันว่า
วิบากรรมวิบากรรมของพักอนาคตใหม่
อาจารย์ปิยบุตรก็เคยบอกยังเหลืออีกหลายคดีเลย
เรื่องเกี่ยวกับเงินกู้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน เรื่องเงินบริจาค สิบเจ็ด ล้านกว่าบาท
เรื่อง สิบเอ็ด สสถือหุ้นสื่อ
คือรวมๆแล้วเนี่ยยี่สิบหกคดีนะคะก็ต้องตามเรื่องนี้กันต่อด้วยค่ะ ค่ะ